สายลับปลอมตัวมาหรือนายใหญ่มาเดินตรวจงานคะ

นี่ โอ้โห

หรือที่แท้เขาคือประธานบริษัท
ก็ถึงขั้นกับมีรถตามมาคุณคิดดู

เพราะผมเป็นชายสติไม่สมประกอบ

เออ ถ้าเขาได้อะ ถ้าเขาได้อะแล้วใจพี่ก็ได้ด้วย อ้าวมือไขว้อยู่ข้างหลัง ถ้าเขาได้จริง
เดินอกแอ่นหลังตรงนะเนี่ย เออดูขาเขาใหญ่ไหมน่าจะขาใหญ่ น่าจะขาใหญ่ไหม
ปิดถนนให้เดินเลยนะ ปิดถนนให้เดินเนี่ยถึงบอกว่าขาใหญ่นะคะนี่นี่นี่
จังหวะการเดินก็ไม่ได้สนโลกเลยนะคะนี่เดินอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
ประหนึ่งว่าเป็นนายใหญ่เดินตรวจงานหรือว่าเป็นสายลับปลอมตัวมาสืบอะไรบางอย่างนะคะ
เพราะท่าทางเขานี่ไม่ธรรมดาพี่เอชายามิชัยนี่คือยิงชิดซ้ายอะค่ะ
นะทำมือไขว้หลังแบบนี้นะเดินอย่างเท่มัดมั่นแบบนี้
ไม่ใส่เสื้อด้วยรองเท้าก็ไม่ใส่ชาวบ้านบอกว่าเออ
อย่ามาตรวจงงตรวจงานเลยกลัวเดี๋ยวจะโดนรถชนเอานะคะ
ก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยกู้ภัยก็เลยเนี่ยค่ะมาขับรถตามหลังปิดหลังให้แบบนี้
คือกลัวว่าคนอื่นจะขับรถมาชนนะคะ
กลัวคนอื่นมองไม่เห็นนะคะเพราะแกเดินเล่นซ้ายซ้ายทีขวาทีแบบนี้นะ
สุดท้ายเดินถึงไหนก็ไม่รู้เนอะ ไม่ได้บอกรายงานไม่ได้บอก
น่าจะกู้ภัยเอาตัวไปก่อน ค่ะ ครับ